คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยข่าวนี้ว่าน้องคนนี้สาวประเภทสองคนนี้
เดี๋ยวจะอยู่ด้านหลังผมเนี่ย ตายเพราะอะไร
ครอบครัวก็คล่องใจฮะแม่คล่องใจลูกกลายเป็นศพเชื่อแฟน
ทำร้าย แต่ว่าในใบรับรองแพทย์ในใบมรณบัตรบอก ค่ะ
ลูกตายเพราะว่ามะเร็งเม็ดเลือดขาว อ้าว
มันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงมันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ
เขาเห็นรอยช้ำกัน ไปดูคราบเลือดก่อน
ที่เสื้อของผู้ตายคุณผู้ชมครับ
เป็นจุดหนึ่งที่ครอบครัวสงสัยนี่คนเป็นมะเร็งไม่เลือดขาวตาย
กำลังจะถาม เออ ไม่มันเลือดออกอย่างนี้เหรอ
หรือยังไงฮะใครมีญาติเคยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
เลือดมันไหลออกแบบนี้เหรอสาเหตุการตายที่แท้จริงของนายอัธพล
อีซอมูซออายุยี่สิบเจ็ดปีเขาเป็นชาวยะลานะ
เป็น แอล จี บี ที นะครับหรือคนที่หลากหลายทางเพศนะ
สาวประเภทสองว่างั้นเถอะถ้าเป็นศัพท์เก่า
โรงพยาบาลแจ้งในใบมรณบัตรว่ามะเร็งเม็ดเลือดขาวเสียชีวิต
หลักฐานเสื้อผ้ากางเกงเลือดเต็มเลยฮะ
เลือดเต็มเลยแล้วก็รูปถ่ายสภาพศพมีร่องรอยที่เต็มไปด้วยบาดแผล
ครอบครัวเอามาร้องเรียนกับไทยรัฐทีวีเพื่อขอความเป็นธรรม
แม่เล่าบอกว่าลูกเนี่ยไปรับจ้างทำงานเป็นลูกจ้างอยู่ร้านไก่ย่างชื่อดัง
กรุงเทพมหานครได้หกเดือน
แล้วหายตัวไปในช่วงเช้าของวันที่สิบกรกฎาคม
นี่แม่นะม้านะนี่ เป็นชาวมุสลิมแล้วนี่ญาติญาติ
จากนั้นเพื่อนของผู้ตายได้รับการติดต่อ
จากโรงพยาบาลปากท่อจังหวัดราชบุรี
ว่าส่งตัวนายอัธพลไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลราชบุรี
เพราะอาการเป็นตายเท่ากันโคม่า
จนเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
โรงพยาบาลระบุสาเหตุในใบบรณบัตร
บอกว่าเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว
หลังจากเพื่อนไปดูศพแล้วก็ส่งร่างผู้ตายไปที่บ้านเกิดจังหวัดยาลานะ
คือคนมุสลิมเนี่ยก่อนจะฝังเขามีอาบน้ำศพ
ตอนอาบน้ำศพครอบครัวเห็นเฮ้ยแบบนี้เหรอ
แบบนี้เหรอตายมะเร็งไม่เลือดขาว
ก็เลยไปถามความคืบหน้าเรื่องนี้จากคุณหมอประเสริฐฉัตรวิชานนท์นะครับ
ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลปากท่อท่านเปิดเผยบอกว่า
คืออย่างนี้คุณนักข่าวสิบกรกฎาคมเนี่ยมีพลเมืองดี
นำผู้เสียชีวิตมาส่งที่โรงพยาบาลปากท่อด้วยอาการเลือดออกในจมูก
ซึ่งน้องรู้สึกตัวนะสามารถลุกขึ้นนั่งรถเข็นเองได้
ซักประวัติได้ถามว่านี่ไปโดนอะไรมา
น้องบอกไม่ใช่ทั้งอุบัติเหตุและการถูกทำร้ายคุณหมอ
แต่จากการตรวจร่างกายเบื้องต้นพบว่ามีบาดแผลที่ริมฝีปากบนด้านในฮะ
ซึ่งแพทย์เนี่ยพยายามห้ามเลือดแต่เลือดมันยังไม่มันไหลไม่หยุด
ไม่ยอมหยุดก็เลยประสานโรงพยาบาลราชบุรีขอส่งตัวไปรักษาต่อ
มีอีกประเด็นคือรถกระบะที่นำน้องไปส่งเนี่ย
ตำรวจให้ข้อมูลบอกว่าเจ้าของรถกระบะเป็นพลเมืองดี
ไปเจอน้องอัธพลมีอาการเลือดออกอยู่ทางจมูก
นี่ครับคุณผู้ชมฮะกระบะพลเมืองดีขับไปข้างหน้าแล้ว
สำหรับจุดที่พลเมืองดีไปเจอน้องอยู่ในปั๊มน้ำมันปตทแห่งหนึ่ง
ในอำเภอเมืองราชบุรีครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งแม่บ้านของปั๊มน้ำมันท่านนี้ท่านนี้นะ
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยท่านเล่าบอกว่าจำได้เลยสิบเอ็ดโมงสิบกรกฎาคม

พอออกจากห้องน้ำมาที่รถปรากฏว่าเหมือนหน้ามืดวูบมั้ง
วูบเลือดกำเดาไหลนะครับ
แล้วหมดสติหน้าลงไปกระแทกกับไอ้หน้าปัดหน้ารถมอเตอร์ไซค์อย่างแรง
เข้ามาจอดเห็นพอดีก็เลยอาสาพาไปส่งโรงพยาบาลปากท่อ
นั่นแม่บ้านนะแม่บ้านของปั๊มนะ
ส่วนประเด็นที่ครอบครัวสงสัยว่าจะถูกแฟนที่เป็นนักมวยเนี่ย

ผู้สื่อข่าวไปเจอเพื่อนของแฟน
ที่วิทยาลัยมวยไทยศึกษาและการแพทย์แผนไทยแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดราชบุรีเขายืนยันเลยว่า

คือแฟนเขาอยู่หอพักตลอดเวลา

นะแล้ววันนั้นน่ะเพื่อนก็ยังเจอแล้วก็พูดคุยกับแฟนน้องด้วยตามปกติ

เลือดที่ไหลออกจากจมูกน้องอัตภพลเนี่ย
อาจจะเกิดจากอาการป่วยของน้องหรือเปล่า

แต่มันไหลเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ

โรงพยาบาลปากท่อบอกว่าบาดแผลที่ริมฝีปากบนด้านในเนี่ย
มันตรงกับการบอกเล่าของแม่บ้านที่เห็นเลือดไหลออกมาเต็มรูจมูก

พอน้องเดินกลับมาที่รถเหมือนเป็นลมแล้วล้มหน้ากระแทกกับหน้าปัดมอเตอร์ไซค์

มันก็คาใจว่ะเป็นเราเป็นญาติเราก็คาใจว่ะ
คล่องใจอยู่ถึงสาเหตุการเสียชีวิตของน้อง
เดี๋ยวเราต้องรอผลการสืบสวนสอบสวนอย่างละเอียดจากตำรวจคือ
ครอบครัวนี้ไปร้องทั้งศูนย์ดำรงธรรม
แล้วก็ไปแจ้งความนี่ท่านท่านผู้กำกับลงมารับเรื่องเองเลยนะ
มันก็แปลกคุณผู้ชมน้องตายเพราะอะไรครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้สิ้นกระแสสงสัยเนี่ยควรไปหาคือส่วนกลางไหมคะ?
อย่างเช่นโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติอะไรแบบนี้
หน่วยงานอื่น มันจะลำบากหน่อย

อ๋อ ตามหลักศาสนา เนาะ ฝัง ไปแล้วมัน จะลำบาก ตรงนี้
นี่ไง เอาไงต่อดี เลยนะ
เดี๋ยวต้องดูตำรวจเขาทำยังไงได้บ้าง
ค่ะเดี๋ยวรอดูผลงานตำรวจนะฮะ ครับ